แล้วก็มาถึงวินาทีที่ทุกคนกำลังรอคอยอยู่ในตอนนี้นะครับ
ลุ้นว่าคำตอบที่ครอบครัวของคุณสัยจากจังหวัดอุบลราชธานี
จะสามารถตอบถูกสี่ข้อคว้าทุนไปต่อชีวิตได้เท่าไหร่
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ขอให้โชคดีนะ การฟังคำตอบในวันนี้นะครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันเลยนะครับ
ผมขอเฉลยจากเรื่องภาษาไทยปฐมศึกษาปีที่หนึ่งครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เสียงสละในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่เสียง

น้องแบงค์เลือกตอบตัวเลือกที่สอง
เสียงซึ่งเป็นคำตอบที่

เสียงก็คือดังนี้นะฮะสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูสระเอะสระเอสระแอะสระแอสระโอสระโอสระอสระอสระ เอะสระเอสระเออ นะครับ

ตอนนี้ครอบครัวของน้องใสจากอุบลราชธานีมีทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาท
มาลุ้นข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ
ข้อที่สองนี้เขาจะสามารถคว้าไปได้หรือไม่กับคำตอบเรื่องนี้ครับ
เรื่องวันเกิดครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ วันเกิดของใส ตรงกับปฏิทินจันทรคติ ในวันใด
สรุปว่าหนูเลือกตอบตัวเลือกที่ สองครับ
น้องชาติเลือกตอบตัวเลือกที่สอง แรมสี่ค่ำเดือนยี่ปีมะแม่ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วเราไปลุ้นเงินแสนและเงินล้าน

ใสวันเกิดของใสนี่ก็คือ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ
เดือนมกรานี้ก็คือเดือนยี่ดีใจไหมครับ

ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท ครึ่งทางแล้ว
เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลย ข้อต่อไปจากเรื่องจังหวัดอุบลราชธานีครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีคนปัจจุบันคือใคร

นายเสริมชัยนรงค์

ผู้ว่าราชการจังหวัดคนปัจจุบันนี้
คือตัวเลือกที่หนึ่ง
คือนายสลิดวิทูลครับ
เหลืออีกหนึ่งข้อยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนกลับไปบ้าน

ขึ้นอยู่กับคำถามเรื่องนี้ครับ

ภาพนี้คือดอกไม้พันใด

แม่แดงเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
พุทธเวียดนามซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

คำตอบที่ถูกต้องคือ

ลักษณะเด่นของพุษีดาก็คือ
จะมีแปดกลีบนะครับ
ดอกลักษณะของทรงต้นเนี่ย
เป็นพุ่มมีความแข็งแรง
ใบผอมเล็กเรียว

ตอนนี้นะครับเงินรางวัลนะครับ
ของครอบครัวน้องใสจากอุบลราชธานี
ก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
วันนี้ที่มาออกรายการทางรายการนะครับ
ก็ยังมีค่าเดินทางค่าอาหาร

จะได้ไปใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ
เงินหนึ่งหมื่นบาทนี้หนูจะไปทำอะไรก่อนลูก
ก็จะพาน้องไปหาหมอค่ะ
จะพาเหลิมไป หาหมอไปตรวจดูว่าอาการเขาเป็นยังไง
ทรุดลงหรือว่ายังทรงตัวอย่างนี้ค่ะ

ช่วยคนป่วยกันก่อนก็อย่างที่บอกนะครับว่าครอบครัวนี้นะครับ
แม้ว่าชีวิตของเขาเนี่ยจะพลิกผันไปแล้วมันเหมือนกับเวรซ้ำกรรมซัดมาโดยตลอด
แต่ขอให้คิดนะครับว่าเรามีกำลังใจดีตราบใดที่พระอาทิตย์ท่านยังขึ้นยังลง
นั่นคือชีวิตของพวกเรา แล้วเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเขาก็ส่องแสงสว่างได้
เพราะฉะนั้นคนเรามันจะตกไปอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้
ขอให้มีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตเสมอนะพี่เป็นกำลังใจให้
ดูแลซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
ขอบคุณมากสำหรับเรื่องราวในชีวิตในวันนี้นะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณมากครับ
และวันนี้นะครับผมยังมีเรื่องราวอีกหนึ่งครอบครัวที่เคยมาร่วมรายการเกมต่อชีวิตของเรานะครับ

ครับจากจังหวัดฉะเชิงเซาที่หลังจากได้ออกรายการไปแล้ว
ครอบครัวของคุณเปิ้ลนะครับก็ได้เดินเรื่องขอน้ำปลาปลา
เพราะว่าที่บ้านนั้นเป็นโรคป่วยจากการดื่มน้ำน้ำที่ไม่สะอาดนะครับ
ตอนนี้ทุกคนในบ้านได้มีน้ำปลาปลาสะอาดสะอาดนะครับทั้งดื่มทั้งใช้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดีใจกับครอบครัวของคุณเปิ้ลด้วยนะครับและก็ต้องขอขอบพระคุณ
น้ำใจของคุณผู้ชมที่แสนใจดีและมีเมตตาทุกท่าน
ที่ช่วยกันต่อลมหายใจให้กับทุกครอบครัวที่มาบนเวทีเกมต่อชีวิตนี้เสมอมาครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ เพียง
เรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตพบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิตวันนี้สวัสดีครับ